มาดูภารกิจในการเดินทางไปเยือนอังกฤษและฝรั่งเศสของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายรัฐมนตรีหัวหน้าคณะคอสชของไทยนะครับ
ก็ถูกจับตามองมากเป็นพิเศษโดยเฉพาะการเดินทางไปเยือนอังกฤษ
เนื่องจากเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่อดีตนายกรัฐมนตรีของไทยสองคน
หลบหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศเดินทางไปที่นั่นเช่นกัน
ขณะเดียวกันก็มีการมองกันว่าการเดินทางไปพบกับผู้นำอังกฤษและฝรั่งเศสของพลเอกประยุทธ์ในครั้งนี้
นั่นหมายความว่าเวทีโลกยอมรับผู้นำของไทยที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
แต่มาจากการรัฐประหารแล้วหรือไม่อย่างไร
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ เรื่องราวภายในประเทศอาจทำให้ผู้นำรัฐนาวาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายิ้มได้ไม่เต็มที่นัก จากเสียงติติงการบริหารประเทศที่ยังขลุกขลัก ถาโถมด้วยกระแสพลังดูดอดีตสส เพื่อปูทางสู่การกลับเข้ามาอยู่ในอำนาจอีกครั้ง
แต่จากอำนาจและกฎหมายที่มีก็เรียกได้ว่าเอาอยู่ควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้
ในทางกลับกันคือท่าทีของนานาชาติโดยเฉพาะสหภาพยุโรป
จากที่เคยบอยคอร์ดเปลี่ยนเป็นอ้าแขนรับ
ส่งเทียบเชิญให้เยือนอังกฤษและฝรั่งเศส พบผู้นำและนักธุรกิจ
เพื่อร่วมพูดคุยยกระดับความสัมพันธ์
พร้อมประสานความร่วมมือทางเศรษฐกิจตลอดหนึ่งสัปดาห์เต็ม
ไม่ต่างจากห่วงเวลาก่อนหน้านี้
ทั้งผู้นำนักธุรกิจและภาคเอกชนจากหลายประเทศ
ทยอยเข้าพบเพื่อสารสัมพันธ์
ติดต่อขยายฐานความร่วมมือการลงทุน
เสมือนว่าผู้นำประเทศที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
เริ่มได้การยอมรับจากนานาชาติแล้ว
เผยแพร่คำให้สัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์ระหว่างเยือนอังกฤษ
ถึงความคุมเคลือการปล่อยมือจากอำนาจ
หลังการเลือกตั้งครั้งใหม่ของไทย
ระบุความต้องการของประชาชนเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้
ไทม์ยังวิเคราะห์บทบาทในความพยายามสร้างระบบทางการเมืองใหม่
เพื่อแสดงให้เห็นว่าได้คืนประชาธิปไตยสู่ประเทศแล้ว
แต่แท้จริงยังคงอำนาจของกองทัพไว้
พร้อมเปรียบเทียบพลเอกประยุทธ์เป็นสลิดน้อย
จากบุคลิกที่คล้ายจอมพลสฤษดิ์ธนรัฐ
อดีตนายกและผู้นำรัฐประหารของไทย

สิ่งที่ถูกผูกโยงระหว่างการเยือนอังกฤษครั้งนี้

ให้ช่วยจับตัวสองอดีตนายกรัฐมนตรี

ทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์
ประจวบเหมาะเดินทางมาอังกฤษในช่วงเวลาเดียวกัน
แต่ก็มีคำยืนยันจากพลเอกประยุทธ์ว่า
เขาจะไม่ทำอะไรมุบมิบแน่
อีกฝ่ายจะพยายามต่อสายพูดคุย

ก็กลับไปไปทำงานที่ประเทศไทย

ภารกิจนำคณะรถโชว์สหภาพยุโรปรอบนี้
ถือเป็นสัญญาณบวกต่อการยอมรับในเวทีโลก
เหลือเพียงปัจจัยภายในประเทศ
ที่ต้องเร่งฟื้นเศรษฐกิจระดับฐานราก
ให้เข้าเป้าตามแรงอัดฉีดเท่านั้น ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน